ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

รายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

คนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณผู้ชมคือใคร
และคุณผู้ชมดูแลคนที่คุณรักคนนั้นได้ดีแค่ไหน
สำหรับครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้
ยายกับหลานต่างเป็นลมหายใจของกันและกัน
ถึงแม้ว่าจะลำบากไม่มีกินแต่พวกเขายังมีกันและกัน
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ผมชื่อนายทิติวัฒน์ชอล่า ชื่อเล่นชื่อน้องโตนะครับ
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่
ตอนนี้อาศัยอยู่กับน้องชายครับแล้วก็คุณยายสามคนครับ
ตอนนั้นเล็กๆแม่เขากับพ่อเขาก็ทิ้งไว้ ฉันก็เลี้ยงเขามา
ที่อยู่ปัจจุบันนี้ก็ลำบากตรงที่ว่า ไม่มีเงินทุนอะไรทั้งสิ้น
ยายเลี้ยงดูผมกับน้องมาคือแบบเอาของในบ้านนะครับ
ไปขายตามตลาดนัดเพื่อที่จะ ส่งผมกับน้องเรียนหนังสือ
คือช่วงนั้นมันแบบ แย่สุดเลยครับ
จนกระทั่ง ไม่มีข้าวสารในบ้านไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ไม่มีกับข้าวเราต้องอดอะครับ
ตอนนั้นคือแบบวิกฤตมากครับคือแบบยากลำบากมาก
วันนั้นตอนที่ยายไปขายของอะครับ ผมไปเห็นเขาวางขายกีตาร์อยู่
ก็เลยไปขอยายบอกว่าอยากจะได้กีต้าตัวนี้

เดี๋ยวผมหาตังค์ให้ใช้เอง
ผมสัญญาผมสัญญา
ตอนนั้นหลานอยากได้อยากได้มาก

ยายตัดสินใจเอาโทรศัพท์ยายไปจำนำ

ปุ๊บผมก็เลยฝึกซ้อมจากทาง YouTube
แล้วก็เอาไปเปิดหมวก

แล้วผมเอามาลองใช้ที่ตลาด
คือวันนั้นเราไม่คิดว่าเราจะได้ด้วยซ้ำ คิดถึงเธอเรื่อยไป
วันแรกที่ได้มาเลยก็คือเจ็ดสิบห้าบาท

รายได้ในครอบครัวทุกอย่างนี่ก็มาจากโต

เขาก็จะเอามายื่นให้หมดเลย

บริหารจัดการนู่นนี่นั่นอะไรทุกอย่างนะครับ
เขาก็จะทำงานร้านสะดวกซื้อ
เสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็มันต้องพยายามครับ
เพราะว่า ในบ้านเนี่ยครับเรามีกันแค่สามคน

ยายเขา ทำขนมจีนซาวน้ำบ้าง

ตามบ้าน ที่โรงเรียนสามโคกผมอยู่ชมรมลูกทุ่งสามโคก
ก็เลยได้ไปเจอกับครูหนุ่มที่นั่น
คุณหนุ่มเขาก็เลยช่วยเหลือมาตลอด
ช่วยเหลือทางด้านการปรึกษา
เหมือนครูหนุ่มเขาเล่าประสบการณ์มาให้ผม
ผมก็เล่าประสบการณ์ต่อให้ครูหนุ่ม
เหมือนแบบเหมือนเล่าสู่กันฟัง
การที่เด็กคนหนึ่งจะจะออกไปหาเงิน

มันเป็นความคิดนี่เกินเด็กสู้ชีวิตแบบนี้นะ
มันจะทำให้เขาเริ่มรู้จักการนับศูนย์นับหนึ่งตั้งแต่แรก
การที่แบบว่าเริ่มจากไม่มีอะไรเลยแล้วก็ก้าวเข้าไป
โดยการที่นำพาครอบครัวเนี่ยเขาขึ้นไปด้วยเนี่ย
มันก็จะเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจครับ
ก็เป็นห่วงโตตรงที่โตต้องทำงานดึกทุกวัน

แล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพพักผ่อนไม่เพียงพอ
เรา มีความคิดว่าอยากจะช่วยเขาเพราะว่า
รายได้ก็จะได้เพิ่มขึ้น
ผมจะคอยสอนคอร์ดนี้ควรจะเล่นอย่างนี้นะ
ออกเสียงยังไงให้มันเพราะเสียงสูงเสียงต่ำ
จนน้องสามารถเอาไปใช้เปิดหมวก

บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้เยอะ

อย่างเราไปถึงตลาดคนเปิดหมวกเยอะ

วิกฤตสุดเลยครับก็คือช่วงโควิดตลาดก็ปิด

ในตอนนั้นนะครับคือแบบท้อแล้วคือแบบมันเสียใจด้วยที่ว่า
เรื่องค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าเทอมผม
รายจ่ายเข้ามาในเวลาเดียวกันเลย

ถ้าโตไม่ได้ไปเล่นกีต้าใช่ไหมครับ

แล้วยายล้มลงไปหรือว่าเป็นอะไรลงไป
ไปหาหมอเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็ไม่มีแน่นอน
ที่เป็นห่วงยายที่สุดเลยครับคือ
ยายเขามีโรคหัวใจโต
แล้วก็ความดันร่างกายเขาจะแบบไม่ไหวบ้าง
มีปวดเนื้อตามร่างกายบ้าง

เพราะยืนไม่ได้ปวดหลัง

เราไม่มีเงิน
ยายจะอยู่กับเราได้อีกนานแค่ไหนจะอยู่แบบ
รอดูเรามีอนาคตไหม

มันเหมือนแบบหัวใจขาดหายไปครึ่งดวงครับ

คือแบบผมยังมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลยายให้ถึงที่สุด
ตอนนี้เราห่วงหลานคืออยากให้เขาเรียนเรียนให้จบ
เพราะเราไม่มีสมบัติอะไรจะให้เขาเลย
ก็เลยอยากให้เขาเรียนให้จบเท่านั้นเอง
ถ้าเกิดว่ามีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับผม
ที่ผมอยากจะทำคือ
อยากให้ยายได้ทำทุนเปิดร้านข้าวแกงขาย
มันเป็นความฝันของยายอยู่แล้ว
ขอต้อนรับครอบครัวของน้องโตนะครับจากกรุงเทพมหานครครับ

สวัสดีครับคุณครูคุณยายสวัสดีนะครับ
มันมีบางฉากในเรื่องราวทำให้ผมคิดถึงคุณยายผมเหมือนกัน
โตกับมาร์คห่างกันกี่ปีอะลูก

จริงแล้วอยู่กับคุณยายมาตั้งแต่กี่ขวบครับ
อยู่กับคุณยายมาตั้งแต่

อายุสิบสองถึงสิบสามครับ

รถยางรั่วครับไปซ่อมอยู่ร้านนั้นครับซึ่งเขาก็ส่งแก๊ส
เขาถามผมด้วยครับว่าจะทำงานไหม
เพราะว่าเขายังหาคนอยู่ครับก็เลยสมัครตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วได้รายได้เป็นไงลูกรายได้ส่งแก๊ส
รายได้วันละสามร้อยห้าสิบครับ
แล้วได้มีโอกาสไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหมลูก
ก็มีบ้างครับแค่เดือนละ สามถึงสี่ ครั้ง
ทำไมต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวตั้งแต่เด็ก
คือยายอะครับเขาแบบ ทุ่มเทกับหลาน หาเงินเลี้ยงดูหลาน
จนคือแบบเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างบ้างแล้วครับ
ที่จะแบ่งเบาภาระยายได้
ต้องเหนื่อยแค่ไหนเราขอสู้ขอสู้ร่วมเคียงข้างยายครับ
แล้วมันยังไงจับพัดจับผูไปร้องเพลงเปิดหมวกอะลูก

ผมไปเห็นกีต้าตัวหนึ่งครับ

ก็เลยอ้อนวอนขอยายซื้อ

เขาบอกว่ายายยายอยากได้กีต้า

ผมจะไม่ให้ยายมาขายของแล้วต่อไปเนี่ย
ผมจะหาเลี้ยงยายเอง ขายของก็ยังไม่ได้ วันนั้นมีไปร้อยห้าสิบบาทห้าค่าค่าที่ แล้วก็เลยหลังจากนั้น โถลูก ครับ

อยากได้มากเราก็ขายของไม่ได้

ก็เลยเอาเอาโทรศัพท์มา

ที่มาคิดอย่างอื่น

พอยายไปถอยกีต้ามาให้
รู้สึกยังไงในวันนั้นจำความรู้สึกได้ไหม คือแบบมันดีใจอะครับตั้งแต่นั้นมาคือแบบ

เรียนจากโทรศัพท์เลยครับเรียนจากยูทูปครับ

ฝึกประมาณสองวันครับก็ออกไปออกเล่นเลยครับ
ไปเลยเหรอ โตนายแน่มาก แน่มากโต ครับ ออกเล่น
ออกเล่นทั้งเพลงเลยครับสี่คอร์ดครับแค่สี่คอร์ดทั้งทุกเพลงเลยครับ
แล้วได้ยังไงลูกได้ทิพย์มาเท่าไหร่

ที่เขาได้ทิพย์มาแล้วก็ให้ยายหมดเลยเหรอ?

ยายได้รับเงินจากหลานก้อนแรกเป็นยังไง?
ทีแรกเข้าใจว่าเขาน่ะไปเที่ยวกับเพ

กลับมา ตื่นเต้นมาเลยค่ะบอกว่าเอาเอาตังค์มาให้
เอาตังค์มาให้เจ็ดสิบห้าบาท ตอนนี้หนูปกติหนูร้องอยู่แถวไหนลูก
หมวกอยู่ที่ตลาดอะไรยังไง ตลาดนกฮูกเลี่ยงเมืองนนทบุรีครับ
ปัจจุบันก็ยังอยู่ใช่ไหมลูก ปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่ครับ
ว่างผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนให้ทิพย์ให้กำลังใจน้องด้วย นะ สอง ขอบคุณครับ
คนเลยใช่ป่ะลูกสองคนเลยเหรอ ตอนนี้อ้าวเห็นผันตัวไปเป็นนักร้องแล้ว ครับ
ผมรักกีฬารักฟุตบอลอยู่แล้วแต่ว่าผมเห็นที่
โตเนี่ยเขาทำงานคนเดียวผมก็เลยคิดว่าอ่า
โตลองสอนกีต้าดิเผื่อผมจะเล่นได้แล้วไปช่วยร้องได้บ้างไหม
พอโตสอนมาผมก็ได้นิดหน่อยครับแต่ผมยังไม่กล้าออกเพราะผมเขิน
พอหลังหลังมายายก็เลยบอกลองลองเล่นดูไหม
ลองแบบเล่นด้วยร้องด้วยแต่แยกกันคนละที่เผื่อรายได้เนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นบ้าง
ผมก็เลยอะลองดูวันแรกผมวันแรกผมก็เขินอยู่ยังติดติดขัดขัดจับผิดคอร์ดบ้าง
แล้วพอมาหลังนี่ก็เริ่มเริ่มชินแล้วครับก็เลยช่วยกันหามาตลอดเลย
โตคิดว่าเราต้องรับภาระเนี่ยมันหนักเกินไปไหมสำหรับอายุเรา
ผมคิดแค่ว่าผมจะทำยังไงให้ครอบครัวเราอยู่ได้แค่นั้นครับ
จะทำยังไงที่แบบยายไม่ต้องเหนื่อยน้องไม่ต้องเหนื่อย
เราขอรับ ภาระเราขอรับความเหนื่อยความหนักใจไว้คนเดียว

ของที่มันได้มาเนี่ยนะครับของที่มันได้มาเนี่ยนะครับ
ยาย
ขายของอะไรอะครับ

มาในห้องซ้อมผมก็จะสังเกตแล้วทีนี้ก็เลยเรียกเขามาคุยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

การออกเสียงคำร้องอะไรอย่างนี้ครับ
นอกจากจะสอนวิชาชีพแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยก็สอนการดำเนินชีวิตให้กับโตด้วย
โตยังอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อนะซึ่งผมเป็นห่วงมากในเรื่องของ การออกไปทำงานกลางคืน
มันก็จะมีสิ่งที่ทำให้เขาเบี่ยงเบนไปได้เยอะ
แต่เท่าที่สังเกตพฤติกรรมแล้วเรื่องเหล่านี้เขาไม่มี หายห่วงได้ ครับ
ครูจริงแล้วครูว่าเด็กสองคนนี้เป็นยังไงในสายตาของครู
เป็นเด็กที่มีความสัมมาคารวะนะครับมีความขยันแล้วก็เป็นคนที่ รักครอบครัวมากๆ
ถึงแม้เขาจะทำงานกลางคืนแต่ว่าเขาไม่เคยขาดเรียนนะครับ
จริงแล้ววันนี้ที่เรามาเกมต่อชีวิตหนูมีเป้าหมายว่าอะไรอยากได้ทุนไปทำอะไร
อยากได้ทุนไปเปิดร้านเล็กอะครับ
ให้คุณยายได้ทำข้าวแกง
มันก็ยังเป็นอาชีพเนอะแล้วก็จะได้มีรายได้
ถ้าเกิดว่ากับข้าวกับปลาหรือว่านั่นเหลือก็ยังเป็นกับข้าวในบ้านเราได้
ช่วยกันนะครับเอาพวกเราเป็นกำลังใจ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าความรับผิดชอบอันหนักอึ้งจะทำให้ต้องเหนื่อยและท้อ
แต่ความรับผิดชอบของน้องโตนั้นมาพร้อมกับความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อครอบครัว
เรามาเอาใจช่วยน้องโตจากกรุงเทพมหานครให้สามารถพิชิตโจทย์ให้ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ได้ยังได้ยังยายถุงสุดท้ายแล้วเหลืออีกถุงนึงลูกเหลืออีกถุงนึงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว อย่าเร็วอย่าเร็ว เอามาเอามา